ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความรักที่มันคนละอารมณ์กับข่าวที่คุณภาคภูมิเล่าไปเลยค่ะ
เป็นว่าที่เจ้าสาวกับว่าที่เจ้าบ่าวที่อยากจะเล่าให้ฟังจริง
เนื่องด้วยว่าที่เจ้าสาวอะค่ะน้องส้มอายุยี่สิบหกปี
คือน้องเนี่ยน้องบอกว่าน้องไม่ได้หน้าตาสะสวยเหมือนกับผู้หญิงคนอื่น
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องประสบอุบัติเหตุมีรถฝ่าไฟแดงมาชนรถจักรยานยนต์ของน้อง
แล้วไฟลุกท่วมเลยเพื่อนน้องเอาไฟคลอกตาย แล้วน้องเสียโฉมนะคะ
แต่กลายเป็นว่าน้องได้พบรักแท้ มีผู้ชายมาจีบแล้วรักจริงและขอแต่งงาน
และถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันด้วยแล้วทีมถ่ายภาพพรีเวดดิ้งก็ต้องชมเลย
น้องสวยมากค่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความรักคู่นี้นะคะ
น้องสวยมากค่ะ น้องส้มนะคะอายุ ครับ
นี่แต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยค่ะ
น้องและครอบครัวบอกว่าเคยคุยกันเลยด้วยซ้ำว่าคงไม่ได้มีความรักเหมือนกับผู้หญิงคนอื่น
เพราะว่าน้องเสียโฉมน้องไม่ได้สวยแต่ความสวยมันบางทีมันก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง
ความรักมันมีหลากหลายมากนะคะแล้วน้องได้พบรักแท้จริงแล้วน้องสวยค่ะพี่มิ้วบอกเลยว่าน้องสวยมาก
นี่คือทางเพจเฟซบุ๊คเรือนเจ้าสาวสุพรรณบุรีเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ
พรีเวดดิ้งที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี
เพิ่งถ่ายกันแบบสดๆร้อนๆวันนี้เลยเขาจะแต่งงานกันสิบสองมีนาคมปีหน้าค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับว่าที่เจ้าสาวและว่าที่เจ้าบ่าวด้วยนะคะให้ดูภาพเปรียบเทียบ ก่อนแต่งหน้าและหลังแต่งหน้าค่ะครับ
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะ น้องส้มนางสาวออนธีราว่าที่เจ้าสาวอายุ ยี่สิบหก และน้องเจมส์นายชานนท์ว่าที่เจ้าบ่าวอายุ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ น้องส้มบอกว่า สิบเอ็ด ตุลาคมปีห้าหนึ่ง ตอนนั้นอยู่มสอง ประสบอุบัติเหตุ มีรถสิบล้อฝ่าไฟแดงมาชน จนรถจักรยานยนต์ระเบิด ไฟคลอกเพื่อนน้องเสียชีวิตค่ะครับ
ถามว่าน้องส้มเป็นยังไงบ้าง น้องส้มมือซ้ายขาด นิ้วก้อย นิ้วนาง มือขวาขาด ครับ
ขาขวาขาดค่ะต้องใส่ขาเทียมนะคะใบหูขวาขาด
ผมด้านขวาถูกเผาไหม้จนเซลล์ตายไปหมดแล้วค่ะ
ตาฝั่งขวาเปิดออกต้องเอาหนังตรงหายปลาร้าไปปะแทน
ขูดเอาหนังบริเวณหน้าขามาปะเอาไว้จนกลายเป็นรอยย่น
ส้มบอกว่าหนูไม่มีความมั่นใจเลยหนูท้อมาก
คิดจะฆ่าตัวตายหลายรอบมากมากค่ะ
จนเดือนธันวาคมปีห้าเก้าเรื่องราวของน้องได้ถูกนำไปทำเป็นละครเทิด
ครับ จุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้ มันเริ่มจากเมื่อสี่ปีที่แล้ว
น้องบอกว่าคือเจมส์อะค่ะฝ่ายชายอะนะคะบังเอิญเห็นน้องลงจากรถตู้ อืม
แล้วตกหลุมรักเลย จริงค่ะ เจมส์บอกว่าเห็นจากแววตา ดูจากแววตา เหรอฮะ เออ
ส้มบอกไม่คิดด้วยซ้ำว่าเจมส์จะจีบจริงจะมารักจริง
เพราะว่าร่างกายของน้องส้มบอกหนูไม่มั่นใจหนูไม่ได้สวยเหมือนผู้หญิงคนอื่น
คือตอนนั้นประสบอุบัติเหตุไปแล้ว เสียโฉม ไปหมดแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะประสบอุบัติเหตุปีห้าหนึ่งประสบอุบัติเหตุปีห้าหนึ่ง
มาพบรักเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่เอง โอ้โหนี่คือคุณเจมส์เห็นบอกดูจากแววตา
ดูจากแววตาของน้องแล้วคบกันมาเรื่อยนะพี่อุ๋ยคบกันมาเรื่อยจนขอแต่งงานอะ
คุณผู้ชมเรื่องราวของรักแท้มันมีอยู่จริงนะคะ
แต่หนูคิดว่าเขาก็น่าจะอึ้งอยู่นะตอนแรกที่เห็น
เขาก็คงจะแบบหนักใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คำแรกที่เหมือนได้ยินเขาเขาบอกว่าเขาทำได้
ใช่มันก็ทำให้เราแบบมันมันมั่นใจมากขึ้น
แล้วแบบเหมือนว่าตลอดเวลาที่เขาแบบแต่งหน้าให้เรา
ทำออกมาให้สวยเลยมันก็แบบ เชื่อเชื่อเขาว่ามันต้องสวยเกินค่ะมันเกินมากที่มากที่สุดอะ
ค่ะ เหมือนฝันแหละพี่
อยากให้เขาเสมอต้นเสมอไปแล้วก็รักแล้วก็ดูแลหนูแบบนี้ไว้ตลอด
แล้วก็เหมือนว่าในอนาคตเราก็เหมือนว่าอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะร่างกายหนูไม่สมบูรณ์หนูก็อยากแบบเหมือนว่ามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอะค่ะ ก็จะ
สัญญาก็จะดูแลแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ จะเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ตลอดไปครับ
นี่นะคะแม่ของน้องส้มบอกว่าดีใจ
ไม่คิดว่าน้องส้มจะมีผู้ชายคนไหนมารักแบบจริงจัง
ด้วยความที่น้องส้มเองร่างกายไม่ได้สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ
แล้วก็ลูกสาวแม่เนี่ยสู้ชีวิตมากไม่ท้อถอยเลย
ได้ทุนพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่
จนเรียนปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด
ทุกวันนี้ก็มีการงานที่มั่นคง
แล้วก็กำลังจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยค่ะ
นี่นะคะทีนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาถาม
เห็นภาพแต่งหน้าแบบสวยมากเลยอะ
อยากจะรู้เรื่องราวการแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ

นายวานิสหอมเขียวหรือจิงโจ้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเรือนเจ้าสาวสุพรรณบุรีที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ร้านนี้เปิดมาเจ็ดปีกว่าแล้วอืม
ช่างแต่งหน้าเล่าให้ฟังว่าคุณส้มว่าที่เจ้าสาวติดต่อมาทางเพจของร้าน
ให้เป็นเจ้าสาวที่สวยสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ส้มพูดแบบนี้ว่าหนูขอครั้งนึงครั้งเดียวในชีวิตที่หนูจะได้สวย

บอกว่าพอได้เห็นใบหน้าแล้วก็ร่างกายของว่าที่เจ้าสาว
ที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะ ก็พยายามที่จะตั้งใจเลยอะ
ว่าจะทำให้เขาสวยให้ได้ให้มากที่สุด ยากที่สุด ครับ
เท่าที่เคยแต่งหน้ามาแต่ตั้งใจจะทำให้สวยที่สุดจริง
ประชุมกันเลยนะคะวางแผนกันสองสามชั่วโมง
ช่างหน้าช่างผมตัดสินใจเลือกชุดไทยสิวาลัยสีชมพู
และชุดกระโปรงยาวจะได้ดูเรียบร้อยสวยหวาน ครับ
ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาทีมงานห้าคนค่ะแปลงโฉมว่าที่เจ้าสาว
จุดที่ยากจะมีอยู่สองจุดนะคะก็คือผมของน้องแล้วก็ที่ช่วงคิ้วอะนะคะ
แต่ว่าทีมช่างเนี่ยก็ใช้วิกผมตะข่ายมาช่วย

คิ้วก็มีแบบขนคิ้วขนตาปลอมอะไรแบบนี้ค่ะ
มาช่วยทำให้ดูเป็นธรรมชาติมาก

ใช้เวลาอยู่ห้าหกชั่วโมงเลยนะคะ

คือทีมช่างหน้าช่างผมแบบทีมงานเขาบอกว่า

แล้วก็ดีใจมากคือหายเหนื่อยเลย
ได้เห็นรอยยิ้มของว่าที่เจ้าสาวและว่าที่เจ้าบ่าวอะค่ะ

ยังไม่เคยเจอเป็นเคสนี้เคสแรกที่เจอ
แต่ก็ดีใจที่ทำผลงานออกมา
แล้วออกมาดีแล้วเจ้าสาวเขาเพิ่งพอใจ
เจ้าสาวครั้งหนึ่งเขาเคยเขาเคยพูดว่า

เพราะฉะนั้นครับเพราะคำนี้เป็นคำที่ให้เรามีแรงบันดาลใจ

เพื่อให้ลูกค้าสมหวังกับคำที่เขาตั้งใจไว้
ก็เห็นแอบเห็นรอยยิ้มเจ้าสาวว่า

แล้วเจ้าบ่าวเขาก็ยิ้มกันแบบมีความสุข

ก็เลยถามเจ้าสาวว่าเจ้าสาวคะอันนี้ โอเคไหมคะ

พี่คะมันเกินคาดมากเลยค่ะ

แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลถึงขนาดนี้ครับ

หนูไม่คิดด้วยซ้ำว่าหนูจะมีวันนี้
หนูอยากสวยสักวันหนึ่งของชีวิตวันแต่งงาน

แล้วโอ้โหเรื่องนี้แชร์ไปในโลกออนไลน์เยอะมากเลยนะ
แล้วน้องจิงโจ้ช่างแต่งหน้าก็เลยบอกว่า

ติดต่อมาที่ทางร้านเยอะมากเลย

แฟนนุ่มบอกว่าเห็นแววตาแล้วคือรักเลย
เป็นแววตาแบบอ่อนโยนอะน้องส้มอะ
คือดีใจที่ที่เห็นลักษณะรักแท้แบบนี้
นี่คือรักแท้จริงนะฮะรักแท้จริง